ของฝากกลับมานี่อาจจะทำให้คนที่บ้านน้อยใจ
ของฝากที่จะพูดถึงนี่มันคืออะไร
มันเป็นของที่เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านที่แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บแน่สิเป็นอีหยังไปเบิ่งจ้า
ไปกันค่ะไปกันร้านนี้เขาว่ากันร้านนี้นะ

ข้าวต้มไม่ได้มัดพี่เขามัดอยู่คุณไม่เห็นเหรอ
มันเหมือนมันเหมือนคล้ายแต่ไม่ใช่

อันนี้เขามีวิธีการทำหลายอย่าง

เขาเรียกว่าเพชรทายวัว

คุณน่ะคุณเฉลยไวอะ

มาหลายอันมีเท่งโหน่งด้วยนะ ไม่มี

เล่นพี่เขาน้อมขออภัยนะคะก็หยอกล้อกันน่ารัก
ก็จะบอกว่านี่แหละหม่ำวัวเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านที่ยอดนิยมมาก
แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านฮิตติดดาวของบรรดานักท่องเที่ยวที่ไปกาลสิน
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าเขื่อนลำเปล่าตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาด
จังหวัดกาลสินนะคะตั้งแต่ทีมข่าวของเราไปสอดแนมดูนะคะ
เห็นเลยว่ามีรถนักท่องเที่ยวทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่
ทยอยแวะมาซื้อแบบไม่ขาดสายเลยจริง
ที่สำคัญนะอร่อยไม่พอราคาไม่แพงด้วย
เพราะอะไรคะเพราะว่าเจ้าของร้านนะคะคือพี่สิริพรอำไพพงศ์
เฮ้ยสิริพรอำไพพงศ์นั้นมันนักร้อง
เออไม่ใช่พี่สิริพรเงาแสง

ละคนนะจ๊ะพี่สิริพรเงาแสงเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าหม่ำวัวของทางร้านเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิม
แต่โบร่ำโบราณที่สืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
นอกจากนั้นแล้วนะคะก็จะพิถีพิถันอย่างมาก
ในเรื่องความสะอาดความปลอดภัยใส่ใจและห่วงใยลูกค้า
ก็เลยทำให้รสชาติดีแล้วก็สะอาดสะอ้าน
ลูกค้าติดอกติดใจไม่ว่าจะเป็นขาจรหรือขาประจำ
จะแวะเวียนมาซื้อกันแบบนี้
แต่สำหรับท่านใดที่บอกอุ๊ยหม่ำวัวมันจะสีเข้มหน่อยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่กล้ากินเออมีอย่างอื่นไหมล่ะ
มีจ้าเขายังมีเมนูอีกมากมายนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นก้อยเนื้อเป็นส้มวัวต้มยำ
สารพัดเมนูอาหารอีสานพื้นบ้าน
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าไปกาลสินผ่านไปแถวนั้นเนี่ย
อย่าลืมซื้อของติดไม้ติดมือกลับไป
ฝากคนที่รักฝากคนที่บ้านนะจ๊ะ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะ

พอไปถึงเนี่ยนะทีมงานของเราทีมข่าวของเราถามเลย

แม่ค้าบอกโอ๊ยไม่ดีหรอกเพิ่งขายได้แค่พันห่อเอง

จิ๊บ จริง พันห่อ

ไม่ได้พันห่อผูกพันแบบนั้น

ขายไม่ดีเท่าไหร่หรอกแค่แค่พันห่อเท่านั้นเอง

ไม่ธรรมดานะวันหนึ่งขายได้เยอะแล้วก็ราคาถูก

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขั้นใดที่เป็นแฟนที่เป็นสายกินอาหารอีสาน
ดิฉันว่าร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่น่าจะไปลองดู

ส่วนตัวผมเองผมยอมรับเลยผมยังไม่เคยลอง
ก็ไม่เคยทานแต่ว่าดูจากรูปร่างของหม่ำแล้วคล้ายแหนม

ใช่แต่ถ้าเป็นหมูเขาจะเรียกแหนมใช่ไหม